คนมาเลขขนาดนี้ดิฉันก็ต้องมีเหมือนกันนะคะ
นักเสี่ยงโชคจ๋ามากองรวมกันตรงนี้
มกราเราคือนักสู้มาลองกันอีกสักตั้งหนึ่งคุณผู้ชมนะ
ใครกำลังรอจ้องเลขเด็ดของบันเทิงเรารวบตึงมาให้แล้วจ้ะ
คนแรกไปเลยตามตลกสายมูไปพี่ใจแอ้นเชิญยิ้ม
สักการะหลวงปู่ลือศรีนารอดที่อุทยานฤษีที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
ที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ที่นี่ลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนบันเทิงศรัทธากันเยอะเลย
มีคนในวงการลูกทุ่งมีคนในวงการตลกบูชาเยอะมาก
ใจแอ้นเองก็มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่เช่นเดียวกันค่ะ
เชื่อว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลย
จำได้ไหมเราเคยนำเสนอไปแล้ว
พี่บอลเชิญยิ้มเคยมาอาบน้ำมนต์ที่นี่แล้วนะ

เลขทะบงทะเบียนรถอุ้ยเก็บเรียบเหมือนกันคุณผู้ชมเออคุณผู้ชม
และที่สำคัญเนี่ยครั้งนี้นะคะพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มเนี่ยเขาไม่ได้มาเปล่านะ
ยังมาจุดประทัดบูชาปู่ฤษีนารอดด้วย
เอาเลขปลายประทัดมาฝากแฟนด้วยค่ะ

แล้วไปดูภาพพร้อมกันจ้า
เลขอะไร เจ็ดเก้าหนึ่ง
แปดเจ็ด นะครับ

ตั้งแต่ข่าวแรกมาเนี่ยเจ็ดเยอะแปดเยอะนะคะ

จุดบูชาปู่ฤษีนารอดคือเจ็ดเก้า

ตัวพี่ใจแอ้นเองเนี่ยก็ยังเสริมความปังกันต่อ
ด้วยการไปอาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อพล

ช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนพศพอดี
ต้องเอาเลิกเอาชัยกันนิดนึงนะคะ สู้เข้าไป สู้ เข้าไปก็ขนลุกเลยไงไม่ใช่ อะไรมันเย็นมันหนาว เอออะ คุณผู้ชมค่ะ ต่อมาละกัน โอ้โฮ เย็น กันนะช่วงนี้อากาศเย็นด้วย อ๋อ โอ้โฮใช่ความขลังด้วยแหละส่วน หนึ่งค่ะ
กล้องห้วยไร่ตอนนี้ค่ะกลายเป็นนักร้องสู้ชีวิตในวงการไปแล้วคุณผู้ชม

ต้องเจอแฟนเพลงแบบจัดหนักจัดเต็มคุณผู้ชม
ได้โชคใหญ่จากแฟนเพลงเนี่ยบ่อย
แต่โชคด้านตัวเลขหนุ่มกล้องเขาก็สู้ตายเหมือนกันนะ
ล่าสุดเนี่ยทีมข่าวเราไปเห็นคอมเมนต์ของคุณก้อง
เขาเปิดขายสลากงวดล่าสุด
กล้องเนี่ยก็เอาเลยจ้ะเอากับเขาด้วย

แล้วก็นิ้วที่ไวกว่าเร็วความเร็วแสง

พูดว่ารัวนี่ไม่ผิดนะเพราะอะไร
เหมาหมด หกสิบห้า ใบ โอ้โห

ซื้อเก้าแปดมาหกสิบห้าใบ

ตามหาเลขท้ายเก้าแปดต้องขอโทษด้วยนะครับ

ชาวเน็ตเนี่ยแซวกันใหญ่เลยว่าจะเหมารางวัลใหญ่คนเดียวเลยเหรอ
บางคนบอกว่านี่ถ้าออกหกห้า

จำนวนใบที่เขาซื้อ เออ
คุณผู้ชมแต่เราได้ไอเดียเพิ่มเนาะนะคะ

สู้ดวงแต่ว่าดวงสู้กลับตลอดเลย

โพสต์ลอตเตอรี่เต็มไม้เต็มมือขนาดนี้คุณผู้ชม
ไม่รู้พูดจริงหรือพูดเล่นนะบอกว่า

เออถูกไม่ถูกเดี๋ยวรู้กันเลยสิบเจ็ดมกราคมนี้
ส่วนตัวเลขที่ตัวเองชอบก็คือ เก้าสามห้า แล้วก็ สี่ห้าเจ็ด ค่ะ

ปากบอกว่าชอบเก้าสามห้ากับสี่ห้าเจ็ดใช่ไหม

มันไม่มีเลขนี้เลยนะ

ห้าเจ็ดมาเลยอะไรอย่างนี้
ดูบันเทิงไทยรัฐรับรองว่ามีไอเดียเพิ่มขึ้นแน่นอนเลยจ้า